อันนี้ไม่ได้โดนกาดแต่เป็นโดนกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพอาจจะเกิดความงงงวยว่าเฮ้ยแล้วใครเป็นใครเพราะอะไรรู้ไหม
ทรงผมเขาจะเหมือนกันหมดเลยฉะนั้นมีหนุ่มหนึ่งค่ะ
หนุ่มคนนึงบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจแล้วเขาเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แต่ก็โดนไปเรียบร้อยลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ฟัง พูดเยอะพี่เขาถามเลยว่ารุ่นไหนจะไปนั่งพูดอะไรในห้องน้ำ กูเนี่ยตีสองรุ่นไหน กูนั่งฟังอยู่ มึงบอกว่าหัว เดียวกัน ตัดผมเดียวกัน จะมีเรื่องทำไม หัว
ใช่ไหมมึงพูดไหม เฮียเป็นนั้นว่าพูดอันนี้มารู้
พูดจริงมึงพูดไหมพูดจริงกูเนี่ยติดตาม
ตลอดใช่ป่ะ แล้ว มึงมีเรื่องจริงไหม ผมมีเรื่องใคร มันมีการ์ดสองคนที่ใส่เสื้อการ์ดอะ มาหิ้วผมออกไปจากโต๊ะข้อหามีเรื่อง ผมถามว่าผมมีเรื่องกับใคร โอ้โห
เป็นยังไงคุณดูแล้วเดี๋ยวคุณก็จะงงงเอ้ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นอ่า
เอาอย่างนี้อันนี้ตีอันนี้ออกมาแล้วตีทีมงานกลับไปคลิปแรกที่เขาเถียงกันอยู่ที่หน้าร้านนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมคะไอ้คลิปแรกที่เขาเถียงกันอยู่ที่หน้าร้าน
จะมีจังหวะคุณผู้ชมเห็นผู้ชายคนที่เอาตรงเขาหัวเกลียนเหมือนกันนะคุณ
เพราะก็จะมีกลุ่มกาดด้วยมีกลุ่มนักเที่ยวและมีกลุ่มคนที่เนี่ยเป็นวัยรุ่น
แล้วผู้ชายคนนึงนะคะที่ถูกทำร้ายแล้วอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจผู้ชายคนนี้นะ
ที่บอกว่าเนี่ยที่บอกว่าก็มีคนมาหิ้วผมออกไป
แล้วบอกว่าผมมีเรื่องนู่นนี่นั่นคนนั้นแหละค่ะที่โดนทำร้าย
แต่จังหวะที่เขาอธิบายเขาก็พูดเพราะนะเขาก็ไม่ได้พูดแบบหยาบคายอะไรใช่ไหม
เพราะเราไม่ได้รู้จริงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วนำพาซึ่งการเอาง่ายออกมามีเรื่องกันหน้าร้าน
แต่อย่างไรก็ตามการใช้ความรุนแรงมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
แล้วพอมาด้านหน้าร้านอะไปอีกภาพค่ะทีมงาน
ออกมาถึงกลุ่มวัยรุ่นเกือบยี่สิบคนคุณวิ่งกรูกันออกมา
แล้วตามคนนี้ตามผู้ชายคนเมื่อกี้ที่ยังพูดว่า
กาดมาหิ้วผมออกจากร้านผมยังไม่รู้ผมไปมีเรื่องกับใคร
โดนทำร้ายแล้วคนยี่สิบกว่าคนรุมอะ
แต่ตรงนั้นมีตำรวจจริงที่ผ่านมาเห็นนายหนึ่งนะ

แต่ก็เนี่ยขวามือเนี่ยเห็นไหม

แล้วตรงนี้นะคะพอวิ่งมาเสร็จก็มีชาวบ้าน
โอ้โหเองก็ออกมายืนดูตรงนี้เป็นโซนตลาดด้วยนะ
อยู่ด้านหน้านะคะกล้องเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลย
แล้วผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยลักษณะรูปร่างทวม
มีการโอ้โหออกลวดลายลีลาเยอะแยะเลย
แทงเขาซัดกันนัววิ่งกรูออกมากระโดดถีบกระโดดต่อยกันด้วยนะคะ
ที่ทั้งหมดจะพากันวิ่งออกไปที่หน้าปากซอยของร้านอาหาร
สรุปผู้เสียหายปรากฏเป็นตำรวจจริงค่ะ
ทราบชื่อคือสิบตำรวจตรีทีพบนะคะ
วงศิลป์สังกัดกองกำกับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
ก็คือตำรวจเสื้อดำที่อยู่ในคลิปนั่นแหละค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าตัวนี่แหละค่ะไปตรวจร่างกาย
เอาใบรับรองแพทย์ไปยื่นเพิ่มเติม
ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการดำเนินคดีเรื่องนี้
ลองฟังเสียงสิบตำรวจตรีทีพบค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไปให้ปากคำครับ ไม่ได้ไปให้ปากคำ อ๋อเอาใบรับรองแพทย์ไปให้เจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ แล้วแล้ว ไม่ครับ
เกิดเหตุเนี่ยมีคนมาทำร้ายเรากี่คนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจัดการในรูปคดีนะครับ อะนี่แหละค่ะเดี๋ยวรอไปจัดการ

ภูมิกับสนบังยี่ขันบอกแบบนี้นะคะ

จริงมีสามคนแหละเห็นวิ่งกรูกันออกมา
ทราบชื่อคนก่อเหตุแล้วตอนนี้กำลังเรียกมาสอบปากคำ
ต้องแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วตัวสิบตำรวจตรีเนี่ยก็มีการนำใบรับรองแพทย์เนี่ยมาให้แล้ว
เดี๋ยวเรื่องของเอกสารตรงนี้ก็จะต้องขอเวลาตรวจสอบอีกสองวัน

ทีนี้สอบปากคำนะคะตัวคนเจ็บคือสิบตำรวจตรีนายนี้
ก็ให้การแหละอย่างที่บอกว่าเขามาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนสี่คน

ดื่มสุราด้วยแหละมันก็เลยเกิดอาการมึนเมา
สุดท้ายเขาบอกว่ากาดเนี่ยไปเอาตัวเขาออกมา
แล้วก็ยังมีการบอกด้วยว่ามีเรื่องของการสูบบุหรี่ในร้าน

แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่เห็นออกมาแบบนี้

ว่าตอนนี้มีการเรียกตัวที่บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
มาสอบสวนแล้วแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการแจ้งข้อหากันเพิ่มหรือเปล่า
ก็ต้องดูจากบาดแผลในการถูกทำร้ายร่างกาย

กล้องวงจรปิดในร้านเอามาตรวจสอบเพิ่มเติม